การเมืองกันหน่อยนะครับบรรยากาศก็เข้มข้นขึ้นทุกวัน
คนกรทมเขาเลือกพักไหน
แล้วใครเหมาะจะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ต้องบอกว่าคะแนนสูสีกันอยู่สองคนจากสองพักด้วยกัน
เรื่องคนกรทมเลือกพักไหนทำการสำรวจระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ที่ผ่านมาจากประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ในเขตกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขต
กระจายทุกระดับการศึกษาอาชีพและรายได้รวม สองพันห้าร้อย หน่วยตัวอย่างนะครับ
การสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่คนกรุงเทพจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
พบว่าอันดับหนึ่งนะฮะ ยี่สิบห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นนายพิธานะฮะจากพรรคก้าวไกล
อันดับสองครับ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแพทองธารชินวัตรจากเพื่อไทย
อันดับสาม สิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นพลเอกประยุทธ์จากรวมไทยสร้างชาติ
อันดับสี่ครับ ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือคุณหญิงสุดารัตน์จากไทยสร้างไทย
อันดับ ห้า ห้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จากเสรีรวมไทย
อันดับหก ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ คนที่ตอบบอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้
อันดับเจ็ดนะฮะ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าในกรจากพรรคชาติพัฒนากล้า
อันดับแปด สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นายเศรษฐาจากเพื่อไทย
อันดับเก้าระบุว่าเป็นนายแพทย์ชลน่านครับ สองเปอร์เซ็นต์
แล้วอันดับสิบนะฮะ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นนายอนุทินจากภูมิใจไทย
แต่ผลโพลนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าหลุดอันดับสิบหลุดท็อปสิบไป
ก็ไม่ได้มีรายชื่อของพลเอกประวิทย์นะฮะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ไม่ติดอยู่ในการทำโพลครั้งนี้เลยจากนิดาโพล
การเมืองร้อนแรงติดตามกันเพราะมันเปลี่ยนได้ทุกวันนะครับ ค่ะ